คราวนี้ตามล่ากันหน่อยค่ะ เป็นปฏิบัติการตามล่าเสือโคร่งครับ
คุณผู้ชมโอ้โหไปขย่ำวัวชาวบ้าน
แล้วนี่ล่าสุดแพะชาวบ้านก็โดนขย่ำนี่ตอนนี้ชาวบ้านเขาภาวะกันทั้งบางเลย
นี่ค่ะเป็นปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะ
ที่กำลังตามล่าเสือโครง แพะที่ตายล่าสุดเนี่ย
คือชาวบ้านเนี่ยต้อนแพ้ออกไปกินย่า ใช่ค่ะ
เจ้าเสือโครงกระโดดข้ามรั้วสูงสองเมตรตัวมันเริ่มเลยนะฮะ
ข้ามรั้วมากัดคอแพ้หักคอแพ้ตายคาที่เลย
แล้วน่ากลัวเพราะอะไรก่อนหน้านี้มันก็มาแล้วไง
เพราะว่าเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมตอนนั้นเนี่ย
เสือโครงมาทำร้ายวัวของชาวบ้าน
แล้วอยู่ห่างจากแนวเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าประมาณสักโลสองโลค่ะ

เขาไปแกะรอยจนพบที่อยู่ของเสือโครงที่ป่าทึบหลังสำนักสงฆ

เขาพบรอยเท้าแล้วเป็นรอยเบอร์เริ่มเลยนะฮะ
เลยคิดว่าเจ้าเสือตัวนี้คือสูงเป็นเมตรตัวใหญ่นะฮะ
ค่ะทีนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องไปตรวจสอบ
เพราะว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดล่าสุดคือแพ้ไงแพ้โดน
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่หมู่สิบบ้านไผ่งาม
ตำบลระบำอำเภอลานศักดิ์ที่จังหวัดอุทัยธานี
แล้วเจ้าของแพ้เนี่ยเขาก็บอกนะว่าตอนนั้นเนี่ย
แพ้มันก็หากินอยู่ในลำห้วยใช่ไหม

ห้วยขาแข้ง จู่เนี่ยมันก็โดนขย่ำ
น่าจะนะน่าจะเป็นตัวเดียวกันกับที่มากัดวัวชาวบ้าน
เพราะว่าชาวบ้านอย่างคุณ สมาน ศรีชานินเขาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเนี่ย ใหม่ๆเลยใช่ไหมพี่
ที่เอาฝูงแพ้เลี้ยงไว้สักประมาณร้อยตัว
เอาไปปล่อยให้กินย่าอยู่ในลำห้วยตามปกติเลย
แล้วก็ได้ยินเสียงดังมาบริเวณรั้วตะข่ายเหล็ก
ของศูนย์เพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยขาแข้ง

เห็นเสือโครงแหมลายพาดกรเลยตัวใหญ่เลยนะ
พยายามกระโจนข้ามรั้วสูงสักสองเมตร
แล้วเสือมันก็หันไปกระโดดข้ามรั้วอีกช่องหนึ่งที่มันต่ำกว่า

กระโดดข้ามรั้วครั้งแรกไม่พ้นเลยเสียงดังโครม ทีนี้มันก็หาช่องในการกระโดดเข้ามาจะหา ถูกต้อง
ทีนี้พอมันกระโดดไอ้รั้วที่เตี้ยกว่าได้เนี่ยนะ
มันก็เข้ามาหาฝูงแพ้เลยขย่ำคอแพ้ไปสองตัว
แล้วก็พยายามลากหนีจะเอาเข้าป่านะ
ทีนี้ก็เลยทำให้แพ้ตัวผู้ที่เป็นพ่อพันธุ์เนี่ย

บาดเจ็บที่คอส่วนแพ้อีกตัวหนึ่งเพศเมียราคา เจ็ดพัน บาท ใหม่ๆเลย ใช่ไหมพี่
ถูกกัดคอจนตายเลยนะ เขาบอกกัดงับคอหักทันทีเลยอะ
ตามสัญชาติยานในการล่าของเสือเนี่ยนะ
ฟังเสียงเจ้าของแพะหน่อยฮะ
มันไม่ข้าม อ๋อมันไม่ข้ามไหม ครับ มาที่สองมันข้าม
ข้ามไปไหน ตรงนี้ไม่ข้ามแอ่นนะข้ามตรงนี้เลย
ข้ามตรงนี้เลย ครับไม่ครับ ตัวที่เอ็นมันไม่ครับ
มันข้ามตรงนี้สูงมาเลย ครับผม โดดโดดสูงมากเลยใช่ไหม สูงครับ
โอ้โหทีนี้ชาวบ้านเขาภาวะเลยนะคุณแล้วจุดมันเชื่อมโยงกันยังไง
กับจุดที่เสือมันเคยมากัดวัวครั้งแรกนะฮะ คืออย่างที่บอกค่ะว่า
จุดที่มันเกิดเหตุมันห่างจากจุดแรกประมาณสักโลครึ่งถึงสองกิโล
จุดแรกที่เกิดเหตุเกิดเมื่อสามสิบเอ็ดมกราคมถูกไหม
คือตอนนั้นเสือมันกัดวัววัวได้รับบาดเจ็บแต่วัวไม่ตายนะ
ดังนั้นเสือมันถึงลากเหยื่อไปกินไม่ได้มันก็คงยังหิวโหยอยู่
และทีนี้พอเมื่อวานนี้มันเห็นแพ้มันก็เลยคิดว่าเป็นเหยื่อ
ต้องเอาแพะไปกินให้ได้มันก็เลยกระโจนมากัดแพะ
แล้วมันลากจะเข้าป่าด้วยนะคุณนะลากแพะนะ
ใช่ค่ะทีนี้เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าห้วยขาแข้งชุดโฆษศาลเนี่ยนะคะ
ก็ต้องออกลาดตระเวนพื้นที่หมู่สิบที่บ้านไผ่งามที่ตำบลระบำอำเภอลานศักดิ์

ทีนี้ไปเจอคุณผู้ชมว่าเสือโครงเนี่ยกำลังกินซากแพ้ตัวที่สามนะ

ใช่ซึ่งแพ้ตัวที่สามของนายสมานเนี่ยโดนเสือกัดแล้วก็ลากจากฝูง
ไปกัดกินอยู่แถวลำคลองที่หมู่เก้าเนี่ย
ทีนี้ไปเจอกองเลือดกองเลือดสดเลยนะอยู่ริมลำทาน

โดนกัดคุณผู้ชมขาหลังหายไปนะ
ทีนี้หัวหน้าชุดสกัดที่สามอย่างนายจรนัยวัยธัญญาการเนี่ยนะคะ
ก็เป็นผู้ชำนาญการด้านแกะรอยเสือเขาก็เอาเจ้าหน้าที่มาเป็นสิบนาย
ดูสิคะนี่ไปตรวจสอบบาดแผลของแพ้ที่ถูกกัด
แล้วก็ดูรอยเท้าดูรอยที่เสือคาบซากแพ้มาเป็นทางยาว
คือมันคงจะผละจากเหยื่อได้ไม่นานนักนะ
เพราะว่ากองเลือดไงมันยังแบบสดอยู่เลย

แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่เองก็ภาวะนะชาวบ้านแถวนั้นเขาก็ภาวะ
ก็เลยต้องนำซากแพะสองตัวไปไว้ในเขตพื้นที่ป่าห้วยขาแข้ง
เลือกบริเวณที่เสือเคยเดินผ่านประจำก่อน
เพราะว่าอะไรเขาจะต้องการเอาซากแพ้ไปล่อ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไง
แต่ว่าสรุปคือเมื่อวานนี้นะนายสมานที่เป็นเจ้าของฝูงแพ้เนี่ยนะ
แพะเขาเนี่ยคือเสียแพะไปสามตัว จากเจ้าเสือโคร่งนี้ ครับ
แต่ทีนี้นะคือชาวบ้านเขากลัวจริงนะ

เพราะว่าตามล่ากันมาหลายวันแล้วนะฮะจริงไม่ได้ล่าหรอก
เตรียมจะผลักดันเข้าไปในป่านะ
ถูกต้องค่ะเพราะว่าจริงเขาก็ปฏิบัติการนี้มาตลอด
อย่างที่บอกว่าพอเอาซากแพ้ไปวางเพื่อที่จะล่อแล้ว
คือทั้งคืนยังไม่เจอนะว่าเสือเข้าไป

เขาตั้งกล้องดักถ่ายเอาไว้บริเวณที่วางซากแพ้
จะได้รู้ไงว่ามีเสือเข้ามาหรือเปล่า
แต่ว่ารายงานล่าสุดมานี่คือยังไม่มี

เสือมันได้กลิ่นสาบคนด้วยนะคุณนะ
ถึงเอาไปล่อแต่มันได้กลิ่นสาบคนมันก็เลยไม่มา
แต่ทีนี้ก็ต้องดูว่ามันจะหนีไปไหนอีก
ไปหาเหยื่อที่ไหนอีกกลัวทำอันตรายกับชาวบ้าน
เราอ่านข่าวนะก่อนหน้านี้ก็มีช้างถูกไหม
ที่มาส่งผลกระทบกับชาวบ้านคราวนี้เป็นเสือนะคะ